ตื่นสายกินเหล้า

แต่ประทับใจที่สุดคืออะไรเขารักฉัน

อยากบอกทุกคนเลยสะใภ้ในฝันจ้า

ทุกครั้งที่เวลาอยู่ด้วยกันหรือมีปาร์ตี้อะไรกัน

นี่แหละค่ะสะใภ้ในฝัน

นี่เลยจ้าสะใภ้ในฝันของฉัน

เขาคิดว่าฉันเป็นลูกสาวฉันมากกว่า

แม่แม่สามีมีอคติกับลูกสะพ้าย
เรา ห้ามความคิดใครไม่ได้

คือเขาก็จะแบบเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่
แล้วก็เป็นหัวทันสมัย

ยว อย่าดึงอย่าอะไรอย่างนี้เขากลับปาก

เพราะแค่รู้สึกว่ามันเป็นวัย

ใช่แล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบครอบครัว

รู้สึกว่าหนูอยู่กับเขาแบบเป็นเป็นเป็นลูกสาวเขาแท้ๆ

แบบ เออหนูเป็นลูกสะใภ้ใช่

เขาให้ความอบอุ่น

คือแบบมีปัญหาอะไรทะเลาะกับแฟนมาเนี่ย
ที่เราเป็นทั้งสามข้อสี่ข้อเนี่ยคือแบบ

แม่สามีเนี่ยมันแบบน้อยที่จะมีการรับลูกสะใภ้แบบนี้
หรือแบบอาจจะมีไม่ยังมีอยู่
แต่มันยังมีอยู่ใช่ส่วนมากคอมเมนต์ก็จะแบบว่าอยากได้แม่ผัวแบบ